ก็มีผู้ปกครองพาเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
มาร้องทุกข์แจ้งความขอความเป็นธรรม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกคุณครูอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ข่มขืนกระทำชำราวติดต่อกันนานสองปี

และครูคนนี้ก็ถูกได้รับการประกันตัวออกไปด้วย
ก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายแล้ว

ผู้ปกครองพาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรียรำค่ะ
เดินทางไปที่สำนักงานยุติธรรมบุรียรำ

หลังจากที่เด็กหญิงถูกครูอายุห้าสิบเจ็ดปี

กระทั่ง สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครอบครัวทราบเรื่อง
ก็เลยเข้าแจ้งความต่อตำรวจภูทรนางรอง
และตำรวจเข้าจับกลุ่มคุณครูรายนี้

จากนั้นครูได้รับการประกันตัวออกไป
และตอนนี้ก็ยังไปสอนตามปกติอยู่เลย

เหตุการณ์ที่ถูกข่มขืนเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี ห้าเก้า
ขณะที่เข้าไปใช้บริการอินเตอร์เน็ตในโรงเรียนใกล้บ้าน
แล้วก็ถูกคุณครูคมคืนในห้องเรียนเลย
ซึ่งเธอเองตอนนั้นพยายามต่อสู้ขัดขืนแต่แรงสู้ไม่ไหวจริงนะคะ
อีกทั้งคุณครูคมขู่บอกว่าถ่ายรูปเก็บไว้แล้วนะ
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะปล่อยคลิปประจาน
จากนั้นก็เลยถูกคุณครูบังคับข่มขืนมาตลอดเกือบสองปีค่ะ

กลัว
ดำเนินการอะไรกับครูคนนี้บ้าง ไม่

และที่สำคัญคุณครูรายนี้ก็เคยสอนมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะ
เป็นที่เคารพนับถือของผู้ปกครอง
ที่ผ่านมาเคยไกล่เกลี่ยกันแล้ว

ยื่นข้อเสนอจะรับผิดชอบด้วยการแต่งงาน

ยืนยันจะดำเนินการเอาผิดจนถึงที่สุดค่ะ